ดอง โด โด โด โด เออโอเค

ยิงไม่เข้านะครับผมสามลูกนะฮะน้องไม่ได้ไปเจอฮีโร่

ได้ นี่มา